คุณผู้ชมครับณขณะนี้หลายคนรอที่จะไปใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
หนึ่งในสถานีที่ได้รับการยอมรับและตกแต่งอย่างสวยงามตามอารยสถาปัตยกรรมของประเทศไทย

ณขณะนี้เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
ติดตามจากรายงานโดยคุณลินดาอุตมะครับ
เสาสดุมที่ตั้งตระงานอยู่ระหว่างทางเดินมีองค์และฐานตามธรรมเนียบของสถาปัตยกรรมไทย

ปลายเสาประดับด้วยบัวจงกลปิดทองคำเปลว
พื้นและผนังจำลองจากกำแพงเมือง
ถูกออกแบบบริเวณชั้นจำหน่ายตัวโดยสารของสถานีสนามชัย
หนึ่งในสี่สถานีของโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยาย
ที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรอฟมเชื่อว่า
จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญที่จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวได้
ความสวยงามของสถานีสนามชัยนะคะ ก็คือการใช้สถาปัตยกรรมในช่วงของกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ ซึ่ง
คุณผู้ชมจะเห็นได้นะคะว่าความโดดเด่นก็คือเพดานนั่นเองค่ะ ที่มีการใช้ลวดลายแบบดาวลอย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการใช้ลวดลายแบบดาวล้อมเดือนอีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ความสวยงามภายในสถานีแห่งนี้

ที่มีการแกะสลักเป็นลวดลายท้องไม้ค่ะ
ซึ่งจะให้ความรู้สึกของผู้ที่มาใช้บริการ

เหมือนกับเข้ามาที่อาคารไทยโบราณค่ะ
ลวดลายที่งดงามสื่อถึงความทรงคุณค่า
และเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยทั้งหมดนี้
ถูกออกแบบโดยพินโยสุวรรณคีรี
ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์
ที่ต้องการให้ผู้ที่เดินทางเข้ามา
มีความรู้สึกเหมือนได้เดินเข้าสู่พระราชวัง
หรือท้องพระโลงในสมัยรัตนโกศิลป์ตอนต้น
ต้องให้สอดคล้องกับสำนักพระราชกับวังหลวงกับวัดพระแก้วและวัดโพวัดอะไร
ซึ่งจริงเนี่ยวัดราชประดิษฐ์อะไรที่อยู่ในย่านนี้นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นการที่ออกแบบเป็นศิลปกรรมของไทย
ที่มันจะเป็นต่อเนื่องกันได้
สถานีสนามชัยเป็นหนึ่งในสถานีของเส้น
ทางโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
อยู่ในส่วนต่อขยายบางซื่อท่าพระ

ระยะทาง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร
เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดินระยะทาง ห้า กิโลเมตร
มีสถานีใต้ดินจำนวน สี่ สถานี
และเป็นสถานีตกแต่งพิเศษ
ส่วนทางวิ่งยกระดับในช่วงท่าพระบางแค

มีสถานียกระดับจำนวน เจ็ด สถานี

เป็นจุดเชื่อมต่อเส้นทางบางซื่อท่าพระ
และสิ้นสุดโครงการสายสีน้ำเงินที่สถานีหลักสอง
บริษัทชอการช่างผู้ดำเนินการออกแบบก่อสร้าง
และตกแต่งในช่วงสนามชัยท่าพระบอกว่า
การตกแต่งและก่อสร้างใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว
และพร้อมส่งมอบพื้นที่ให้กับรฟม.

จะเปิดเดินรถสายใต้ช่วงหัวลำโพงท่าพระหลักสอง

เปิดเดินรถสายเหนือช่วงเตาปูนท่าพระตลอดเส้นทาง

ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน